ต่อที่นักปั้นมือทองคนนี้ดีกว่านะสำหรับพี่เอสุภาชัย
นาทีนี้แหวกไปเลยค่ะหลีกทางให้พี่เอเท่านั้น
บอกเลยว่าปั้นคนไหนคนนั้นก็ดังเป็นพลุแตกแน่นอนนะฮะ
และที่ต้องจับตามองตอนนี้คืออย่างนี้คุณผู้ชม
เราแอบไปเห็นหนุ่มหล่อหน้าใสคนใหม่ใสกิ้งมาเลย
เห็นบอกว่ากำลังเป็นเด็กปั้นคนใหม่ของพี่เอคุณผู้ชม
คือพระเอกซุปตาที่ด่งดังกลายเป็นดาราแถวหน้าของวงการนี้นะคะ
ผ่านสายตาอันแหลมคมบ่มเพาะฝึกฝีมือจนกลายเป็นนักแสดงชั้นนำดาราดัง
ที่เราตามกรี๊ดตามเชียร์อยู่เนี่ยนะคะ
ผ่านการปลุกปั้นจากสุดยอดนักปั้นมือทองอย่างพี่เอมาแล้วทั้งนั้นเลย
ถ้าพูดว่าเป็นเด็กปั้นบ้านพี่เอมาก่อนแล้วแล้วก็โอ้โห
ใครรอดูได้เลยยังไงก็เปรี้ยงการันตีแล้ว
ล่าสุดคืออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเตรียมส่องให้ดีนะ
มีหนุ่มใหม่ที่พี่เอเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจียรนัย
อยากจะให้คุณผู้ชมไปยนต์โฉมว่าที่ซุปตาในอนาคตกันหน่อย
เขาบอกเป็นเพชรเม็ดงามก็ต้องเจียละไนกันหน่อยให้น้ำมันงามยิ่งขึ้น
หล่อใสออร่ากระแทกตากระแทกใจขนาดไหนไปดูค่ะ
น้องทาคิไปเดินเล่นค่ะ พาน้องในสังกัดไปเลือกเสื้อผ้าใส่

คือเด็กใหม่ของพี่เอชื่อว่าน้องทาคิ

คืออย่างนี้พี่เอฝากบอกพี่แจ๊กกะลีนมาบอกว่าขอเวลาหน่อยนะจ๊ะ
คือน้องทาคิเฉิงหยางคนนี้นะคะ
ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนไทย

พี่เอใช้คำนี้นะคุณผู้ชมว่ากำลังบ่มอยู่เออไม่รู้คนหรือมะม่วงนะเนี่ย

นี่นะคะรอสุกงอมได้ที่เดี๋ยวเปิดตัวแน่นอนทำนองนี้แต่แค่ตอนนี้ก็ดูแลออร่าความหล่อใสกระจายอยู่เหมือนกัน
พี่เอเคยเผยชมน้องทาคิมาก่อนหน้านี้ในไอจีแล้วนะคะตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์

คือยังดูเด็กอยู่นะรู้แหละว่ายังแบบว่ายังได้อีกหลายปียังค่อยบ่มเพาะกันไปคือปีที่แล้วเนี่ยพี่เอลงอวยพรวันเกิดน้องค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า feedback
จากโซเชียลเนี่ยกรี๊ดการ์ดกันมากมีแต่คนถามว่าพี่เอถ่ายรูปกับใคร
หนุ่มผู้นั้นคือใครนะคะ
คือแววหล่อเนี่ยมันพุ่งทะลุทะลวงมาแล้วดูหน้าตาน้องสิ
หลายคนบอกว่ามีความเป็นณเดชน์นิดๆเหมือนกัน ออร่าคุณดูคุณดู เออใช่ อด ใจรอกันนิดนึงคุณผู้ชมเชื่อว่าเป็นเด็กจากฝีมือการปั้นของพี่เอยัง
ยังไงลายเซ็นพี่เอก็โขกการันตีมาแล้วว่าดังเปรี้ยงแน่นอน เด็ดมากเลยอะนะ นี่คือตอนที่น้องไม่แต่งตัวอยู่บ้านใสๆก็น่ารักนะ
พอจับแต่งตัวใส่ทรงใส่สูตรขึ้นมาโอ้โหออล่าพระเอกเบอร์
พระเอกได้ไม่ยากเลยแหละคุณผู้ชมแล้วมีความเป็นลูกครึ่งนิด
มีความแบบขี้อายหน่อยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอพี่เอบ่มนะจ๊ะ
เหมือนมะม่วงไงยิ่งบ่มยิ่งหวานยิ่งอร่อย